ราวต่อไปนี้คำพูดที่ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวาง
ใจคนหรือว่าคนไว้ใจร้ายที่สุดคงจะ
อธิบายได้ในจ้างคนหนึ่งไว้ใจลูกจ้าง
สุจริตแล้วก็ไว้ใจมากเหลือเกิน
สุดท้ายลูกจ้างคนนี้ขโมยรถไปถึงแปดคัน
น้ำตาตกเลยนะฮะติดตามในห้องข่าวเตือนภัยครับ
ทั้งหมดเนี่ย สามบวกสี่ เจ็ดคัน

แจ้งหายเอาไว้ที่สพชัยพฤกษ์อีกสิบคัน

คนร้ายไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ลูกน้องคนงานในอู่ซ่อมรถ

แถมรู้ทางหนีทีไล่ภายในร้านเป็นอย่างดี

แล้วต่อสายตรงสตาร์ทเครื่องรถตุ๊ก
ที่เจ้าของจอดรอลูกค้ามาเช่าไปขับ
ก่อนขี่ผ่านป้อมยามโดยไม่มีใครสงสัย

หาเงินซื้อยาบ้าเล่นพนันออนไลน์

ลูกจ้างที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้

ย้อนกลับมาสนองคุณด้วยวิธีนี้
กว่าบาทครับ ครับ หมื่นกว่าบาท เราทำมานานยังอะ นานแล้วครับ เตือนภัยเสียเจ้าของอู่ รับลูกน้องทำงานสืบประวัติให้ดี ก่อนจะต้องสูญทรัพย์สิ
จากน้ำมือคนที่ไว้ใจ เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตก